สถานการณ์ดินถล่มที่จังหวัดน่านแล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์สลด
เพราะว่าทำให้คนในครอบครัวเดียวกันนามสกุลเดียวกัน
เสียชีวิตนะคะรวมทั้งหมดแปดศพ
จากเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่บ้านห้วยขาบที่หมู่เจ็ดตำบลบ่อเกลือเหนือ
ที่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
น้ำป่าไหลหลากแล้วก็ทำให้ดินสไลด์ทับบ้านเรือนประชาชน
กองดินที่สูงกว่าสี่เมตรมาทับร่างของครอบครัวอัคระ
จนทำให้เสียชีวิตสลดพร้อมกันทั้งแปดศพ
ซึ่งญาติก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลในช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ที่วัดบ้านสว่าที่ตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือ
มีนายปรีชาสมชัยนายอำเภอบ่อเกลือ
รวมถึงพันเอกดุสิตปุระเสา
รองผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สามสิบแปด
พันเอกยุทธชัยจันทรวิพากษ์
ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด
พันเอกรัตนพัฒนโสพล
นายยศวรรษเทียนสวัสดิ์ผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
พร้อมกับผู้กำกับการสพบเกลือ
ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะ
ซึ่งผู้เสียชีวิตทั้งแปดศพก็ประกอบด้วย
นายตุ๋ยอัคระอายุสี่สิบเจ็ดปี
นางกาบแก้วอัคระอายุห้าสิบเจ็ดปี
เด็กหญิงนัทธิดาอัคระอายุสามขวบนะคะ
เด็กนางสาวนัทธิชาอัคระอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นางกาอัคระอายุหกสิบสี่ปี
เด็กหญิงชรินรัฐอัคระอายุสิบปี
นางสาวกมลรัฐอัคระอายุ สามสิบสี่ ปี
และนายธนากรอัคระอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งในครอบครัวนี้มีผู้รอดชีวิตคนเดียว
คืออาสาสมัครทหารพรานกิติพงศ์บัณฑิต
สังกัดกรมฐานพรานที่ สามสิบสอง จังหวัดน่าน

ไปเข้าเวรปฏิบัติหน้าที่

เป็นครอบครัวของฝั่งภรรยา
รวมทั้งภรรยาแล้วก็ลูก
ของทางด้านอาสาสมัครทหารพรานกิตติพงศ์ก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
ซึ่งพิธีสวดพระอภิษฐรรมก็มีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือ
รวมถึงชาวบ้านที่มาจากต่างอำเภอต่างจังหวัด
เดินทางมาเข้าร่วมพิธีบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
และในวันนี้ค่ะจะมีพิธีชาปนกิจที่สุสานบ้านสว่า
ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสว่าประมาณร้อยเมตร
โดยจะเคลื่อนศพช่วงบ่ายโมงนะคะ
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
และจากเหตุการณ์ดินสไลด์ทับบ้านเรือนรัศดร
ก็ทำให้มีบ้านเรือนเสียหายในสี่หลังคาเรือน
นายภัยศาลวิมลรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
นางโสภาพันธ์วิมลรัฐนายกเหล่ากาชาติจังหวัดน่าน
ก็ได้ไปลงพื้นที่
เพื่อที่จะไปส่งขวัญกำลังใจ
ไปเยี่ยมนะคะกับชาวบ้านบ้านห้วยขาบ
มีการมอบถุงยางชีพจากทางสภากาชาติไทย
ให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุดินโครนถล่มนี้ สองร้อยหกสิบเอ็ด ราย
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
แล้วก็มอบเงินให้กับครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตทั้ง แปด ราย รายละ สี่พัน บาทนะคะ
ส่วนทางด้านหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย
ก็ได้นำรถผลิตน้ำดื่มมาผลิตน้ำดื่มสะอาด
ให้กับผู้ที่ประสบภัยได้ใช้ดื่มได้ใช้บริโภค

ก็มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
จากโรงพยาบาลค่ายสุริยพงศ์
เข้าไปตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
และนอกจากนี้ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
มอบหมายให้กับนายปรีชาสมชัยนายอำเภอบ่อเกลือเนี่ย
ได้ขอความร่วมมือกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณนี้
หมู่บ้านทั้ง หกสิบเอ็ด หลังคาเรือน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน
คือให้ชาวบ้านอบพยพไปก่อนไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปตรวจพบรอยแยกบนยอดเขาเพิ่มอีกนะคะ
ซึ่งการตรวจสอบเจอแบบนี้มันก็หมายความว่า
อาจจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ซึ่งทางจังหวัดโดยทางอำเภอบ่อเกลือแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว
สำหรับผู้ที่ประสบภัยดินถล่มบ้านห้วยขาบ
ที่โรงเรียนบ้านสว่าตำบลดงพญาอำเภอบ่อเกลือ
ระยะทางอยู่ห่างจากบ้านห้วยขาบประมาณสักห้ากิโลเมตร
เพื่อความปลอดภัยของราศดรบ้านห้วยขาบนั่นเองเนี่ย
ชาวบ้านก็ต้องกางมุ้งนอนกันในจุดที่เป็นจุดพักพิงชั่วคราวนะคะ
รวมถึงประกาศให้พื้นที่หมู่บ้านเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย
ปิดทางเข้าหมู่บ้านเลยค่ะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปอย่างพื้นที่
แล้วก็มีการจัดกำลังทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เฝ้าระวังเหตุการณ์แล้วก็ทรัพย์สินของราศดรให้ด้วยนะคะ
คือตอนนี้ผู้นำชุมชนของบ้านห้วยขาบที่ตำบลบ่อเกลืออำเภอบ่อเกลือ

เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยธรรมชาติมาก
เมื่อวานทางแม่ทัพภาคที่สามก็ลงพื้นที่ในการไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ผู้นำชุมชนมีการเสนอแม่ทัพภาคที่สามแบบนี้บอกว่า
หลังจากนี้เราสามารถที่จะย้ายชุมชนที่อยู่ตรงนี้ไปที่อื่นได้ไหม
อาจจะไปอยู่สถานที่แห่งใหม่ที่อยู่ห่างจากจุดเดิมจุดชุมชนเดิม
ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร ซึ่งตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่า
ทางด้านของพลโทวิจักษ์แม่ทัพภาคที่สามก็บอกว่า
ขอรับเรื่องนี้ไว้ก่อนและปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน
ก่อนที่จะเสนอกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปด้วย
เพราะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว
แล้วถ้ากลับมาอยู่จุดนี้อีกมันดันเป็นจุดเสี่ยงภัย

ว่าต่อให้เหตุการณ์มันสงบลงแล้วกลับมาอีก
เจอเหตุการณ์ซ้ำเดิมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่าตอนนี้จะย้ายไปอยู่ที่พักชั่วคราว
อบพยพชั่วคราวแล้วแต่มันก็ไม่ได้อยู่แบบถาวร
ทีนี้ถ้าแบบถาวรก็ต้องดูต่อไป